เด้งให้โดนกว่านี้มากนะคะ สีคุณนี่นะคะโดดเด้งจริงเห็นตั้งแต่ร้อยเมตร โอ้โห
ขอบคุณมากเลยค่ะก็กะให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ
ความสวยของคุณมันสะดุดตาจริง
สามคนแน่นอนฮะความสนุกสนานมีให้ได้ติดตามรวมไปถึงข่าวสารด้วยนะ

ใครอยากอัปเดตข่าวสารกับเราอยากพูดคุยกับเราก็อย่าลืมนะคะ
ไลน์มาคุยกันหน้าจอนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับราหลังจากนี้ไป

ถ้าคุณทำผิดคุณจะถูกตัดแต้ม

วันที่เก้ามกราคมเป็นต้นไปนะคะใครขับรถแล้วทำผิดกฎจราจร

เขาจะตัดแล้วนะแต้มคุณนะ
จะมีแต้มแบบจำกัดต่อปีต่อปีถ้าโดนตัดจนหมดก็โดนยึดใบขับขี่ได้เลยนะ
ห้ามขับรถไปเลยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะหลายคนบอกว่าอุ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลย

เดี๋ยวมาฟังก่อนแล้วให้ดูให้คิดนะว่าน่ากลัวหรือเปล่านะคะ
ใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่ผู้กระทำความผิดกฎจราจรค่ะ
ใบขับขี่จะมีแต้มความประพฤติสิบสองแต้ม
ก็คือคุณแต่ละคนเนี่ยที่มีใบขับขี่แล้วเรียบร้อยจะมีคนละสิบสองแต้ม
ทำผิดจะถูกตัดแต้มตั้งแต่หนึ่งถึงสี่แต้ม

ศูนย์ถูกพักใบขับขี่สามเดือนไป โอ้
ดงว่าก็ไม่สามารถขับรถได้ตั้งสามเดือนเลยเนาะ
อย่างนี้สุภาษาการโดนตัดแต้มแต่ละคะแนนมันยังไงครับ
มันต่างกันความผิดแต่ละความผิดจำนวนแต้มที่ตัดก็ต่างกัน
เอาแต้มน้อยก่อนตัดหนึ่งแต้มก่อน
ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยไม่หยุดทางม้าลาย
เป็นต้นนะเป็นต้นยังมีหลายข้อ
แต่ถ้าสองแต้มแรงขึ้นมาหน่อย ยังไงบ้าง
ถูกตัดสองสองแต้มเลยนะคะเพราะว่า เริ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายแล้ว โอ้โห
ครับ ส่วนสามแต้มชนแล้วหนี โอ้
อันนี้ก็สำคัญนะถูกเลยเป็นอันตรายนะ

เมาแล้วขับเสพยาแล้วขับ
แข่งรถและขับไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นเอ๊ะคุณคุณชนะ

๔แต้มตัดแล้วก็ไปต่อเหรอ
หมานกันเหมือนกันมีตัวละคร ใหม่ๆ นะออก มาแฉออกมาพูดเรื่องนี้กันมากขึ้นล่าสุดลูกชายของคุณเพชรพันปีนะคะออกมาแฉแล้วนะโอ้โหขบวนการนี้เนี่ยมีหลายคนที่เข้าร่วมด้วย ใครเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องยังไงค่อยๆฟังกันดูค่ะ อย่างกับซีรีส์ยาวเลยนะ อือ อืม สวัสดีครับ ผมลูกชายคุณเพชรพันปี ผมรู้รายละเอียดทุกเรื่อง และมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาดโดย

ดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน
คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง
ทำหน้าที่รับจ้างคอยเชียร์ คอยชม
จะมีหน้าที่คอยด่า
ส่วนหงส์ทองมีหน้าที่ไปฟ้องคุณณวัฒน์ หนึ่งร้อยล้าน
อาจารย์รินต้องรับผิดชอบเองนะครับ
มาเป็นฉากเลย
แล้วเอ่ยชื่อหมดเลยนะเนี่ย อาจจะต้องไปตามต่อนะว่าบุคคลที่ถูกเอ่ยชื่อถึงเนี่ยเขาจะว่ายังไงหลายคนเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามีเล่าให้ฟังกันด้วยมาทำความรู้จักกันก่อนเนี่ยนะคะ
ลูกชายของคุณเพชรพันปีที่พูดอยู่นี้นะคะเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เรื่องหวยยี่สิบสี่ล้านของหงทองอะนะคะ
ว่ามีคนถูกแล้วก็มีการจัดฉากซึ่งต้องย้อนเล่านิดนึงว่าคุณเพชรคุณเพชรพันปีเนี่ยเขาเป็นร้านขายเพชรที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสี่ใบรวด
แล้วก็หนึ่งในนั้นแบ่งให้บิ๊กเอ็ม ดารานักแสดงชื่อดัง ค่ะ

ใช่นะคะซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะลูกชายของคุณเพชรพันปีออกมาแฉนะคะว่าหัวยี่สิบสี่ล้านของหงทองเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
แล้วตัวของน้องเขาเองเนี่ยก็รู้รายละเอียดทั้งหมดว่าทุกอย่างเซ็ตขึ้นมาเพื่อการตลาด
โดยที่แม่ของตัวเองเนี่ยนะคะก็ไปร่วมมือกับอาจารย์เรนลดาซึ่งเป็นหมอดูพยากร
ร่วมมือกับคุณลีน่าจังทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อหวังผลทางการตลาดนะ
ส่วนบิ๊กเอ็มเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกับอยู่นอกวงอะถูกอุปโลกขึ้นมาให้ถูกรางวัลนะถ้า
ทั้งที่ก็ไม่ได้ถูกจริงถือว่าเป็นการสร้างเรื่องเพื่อที่จะโปรโมทการขายสลากออนไลน์ของหงทอง
สายคนที่ชอบเสี่ยงโชคคงจะคุ้นเคยชื่อนี้ดี
ล่าสุดอาจารย์รินรดาตื่นมารวยเนี่ยนะคะได้โพสต์คลิปยกมือไหว้
บอกว่าจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ขอโทษถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องไหน
พร้อมกับจะพิสูจน์ความจริงแต่ยืนยันเลยค่ะว่าตัวเองไม่ใช่คนจัดฉาก
อะจะว่ายังไงฟังหมอดูเลยค่ะ
หนูอยากฝากบอกพี่นะ ถ้าพี่จะจบอะ พี่ต้องจบด้วยความจริง
พี่ต้องจบด้วยพื้นฐานของความจริง แล้วก็อย่าสร้างเรื่องเพิ่ม
ทุกคนบอบช้ำ บอบช้ำมามากพอ มีหลายอย่างนะที่หนูรู้แล้ว
แต่พี่อาจจะยังไม่รู้ว่าหนูรู้ ส่วนทำลายรู้เห็นรางวัลที่หนึ่งด้วยไหมเนี่ย
มันมีอะไรที่สอดคล้องกันและลึกกว่านั้นนะคะลึกตั้งแต่ตั้งต้นมาเลย
อาจารย์ขอพูดทีเดียวในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ ก็คือวันนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะจะมีการแถลงเรื่องหวยทิพย์ยี่สิบสี่ล้านว่าอะไรเป็นอะไร
ใครเกี่ยวข้องบ้างเลยนะคะแล้วก็รออยู่นะตอนนี้ยังรออยู่นะคะ
พยายามดูอยู่ว่ามีความคืบหน้ายังไงส่วนอีกคนนึงที่ถูกพาดพิงหรือว่าพูดถึงก็คือคุณลีน่าจัง
อืมถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังสลากทิพย์ยี่สิบสี่ล้านเนี่ยนะคะ
คุณลีน่าจังบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ถูกจ้างให้ไปโปรโมท ไปโปรโมทสลากนี่แหละ
ตัวเธอเองบอกไม่รู้เรื่องมาก่อนว่ามันเป็นการกุเรื่องขึ้น พอรู้อย่างนี้ก็เลยย้อนถามคุณเพชรพันปีว่านี่
สคริปต์ออกมาให้ลูกพูดแบบนี้หรือเปล่านะทำแบบนี้มีแต่จะทำให้ตัวคุณลีน่าจัง
แล้วก็ตัวลูกของเขาเนี่ยเสียหายนะพร้อมทั้งยืนยันเลยค่ะว่าตัวของคุณลีน่าจัง
ไม่เกี่ยวข้องกับสลากออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนหรือว่าจะทำเจ้าไหนก็ตาม
ดังนั้นเนี่ยขอเลยนะว่าอย่าเอาตัวเองตัวคุณลีน่าจังไปเกี่ยวข้องเลย
พร้อมเตือนคุณเพชรพันปีบอกด้วยว่าพูดแต่ความจริงเถอะ
หรือถ้ามันผิดพลาดจริงก็ออกมาขอโทษเถอะเพราะเชื่อว่าคนไทยก็น่าจะให้อภัยกับคนที่สำนึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่นะคะยังมีอีกหลายคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในในเรื่องนี้
แต่ก็ต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมาให้ข้อมูลอย่างแท้จริง ค่ะ ใช่ไหม
เพราะเรื่องนี้พูดตรงก็พูดยากนะเพราะเอาจริงนะแต่ละคนที่มีชื่อ
เขาบอกว่าเขาก็รอจะฟ้องอีกเพียบเลยนะ ค่ะก็มองกันหลายแง่มุมการตลาดเนาะ
ในเรื่องความจริงในเรื่องข้อกฎหมายหรือความถูกต้องกันด้วย
มาเรื่องนี้กันบ้างฮะเป็นเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังซึ่งถ้าเล่าเรื่องแบบนี้แล้วก็มันต้องฟังความทั้งสองข้าง
ค่ะไปที่ทางฝั่งแรกก่อนก็คือคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร้องกับสื่อ

ยอมหย่าให้ แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าตัวภรรยาไปจับได้ทีหลังว่าฝ่ายชายน่ะไปมีคนอื่นนะครับ

อย่างที่บอกต้องฟังความทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นฟังฝั่งหนึ่งก่อนก็คือทางฝั่งครูเหมียวฮะ
เธอนี่แหละมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ
เธอบอกว่านายเคนามสมมุติอายุสี่สิบสองเป็นสามีซึ่งเป็นครูเหมือนกันคบหากันมานานแล้วสิบห้าปีมี ลูกด้วยกันทั้งสองคนน่ะ เธอบอกแบบนี้เลยนะว่าคบกันตั้งแต่ปีห้าสิบแต่งงานกันปีห้าสองจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายมีลูกคนแรกปีห้าสามและมีลูกคนที่สองปี โอ้ ค่ะ
ฟังทันไหม ก็พอไหวแต่ว่าเรื่องราวยาวนาน ข้อมูล
คร่าวตามนี้ที่ขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมฮะ
คือเธอบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันแต่พักหลังนี่แปลก แล้วล่าสุดเนี่ยก็ถูกสามีขอหย่าโดยอ้างว่าแก้ปีชง ยังไง
แล้วสุดท้ายครูเหมียวเธอบอกว่ามารู้ความจริงทีหลังว่าสามีแอบไปมีคนอื่นคนอื่นที่ว่าน่ะเป็นใคร
เธอบอกนะครูเหมียวเป็นคนพูดเองนะ บอกว่ามือที่สามน่ะเป็นเด็กนักเรียนชั้นม หก แล้วคบกันมาตั้งห้าปีค่ะ อืม
โอ้โหเป็นไปได้เหรอฟังหูไว้หูก่อนนะคุณผู้ชมนะ
บอกต่ออย่างนี้ฮะว่าอดีตสามีขอหย่าเนี่ยที่บอกว่าขอแก้ปีชงอย่างเดียวไม่พอ
ยังอ้างว่ากลัวเธอจะต้องพลอยรับสภาพเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก้อนโตไปด้วยเพราะเป็นสามีภรรยากันไง
ก็เลยตัดสินใจขอหย่ากันก่อนไม่ได้หย่ากันจริงหรอกประมาณอย่างนั้นนะ
แต่ก่อนที่จะหย่ากันเนี่ยตัวฝ่ายหญิงก็ยอมรับว่ามีปัญหาทะเลาะกันในครอบครัว
เหมือนกับประมาณว่าครอบครัวฝ่ายภรรยาเนี่ยเข้าไปก้าวไก่ชีวิตคู่มากเกินไป
นั่นคือสิ่งที่ทางฝั่งผู้ชายเขาอ้างมาด้วย
อย่างนี้ครับตัวคุณครูผู้หญิงเนี่ยเธอก็ยินยอมนะไปหย่าให้เมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
แล้วช่วงปีใหม่นั่นแหละเธอไปทราบว่าสามีพาผู้หญิงอื่นซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนดังในจังหวัดชุมพรมาเที่ยวที่บ้าน ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ค่ะ
แล้วมารู้ทีหลังเนี่ย จากลูกสาวของเธอนั่นแหละที่อาศัยอยู่กับสามีว่าอดีตสามีคบกับเด็กคนเนี้ยมาห้าปีแล้ว
เดี๋ยวมหกเหรอห้าปีมสองเหรอ?
คุณลองนับดูแล้วกันมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า

ลองฟังเสียงของอดีตภรรยาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็คือเขาบอกว่าอย่าเผื่อมีอะไรดีขึ้น
แต่ไม่มีคำว่าชงหลุดออกจากปากเขาหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไม่
มีไหมตอนนั้นก็ประประมาณนั้นแหละประมาณว่าแบบอย่าเผื่ออะไรมันดีขึ้นไงก็คือมันมันไม่ดีมาตลอดทั้งปีเขาบอกแบบนี้

ประมาณนั้นแล้วครูเหมียวยังบอกอีกนะว่าเคยถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายโดยการเอาหัวไปโขกกับฝาผนังบ้าน
ส่วนนี้ใบสำคัญการหย่าครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วถามหน่อยสิคุณเหมียวไปรู้ได้ไงล่ะว่าสามีน่ะมีกงมีกิ๊กเป็นเด็กอะ
เธอบอกเธอไปรู้จักในออนไลน์

รู้เลยว่าเมื่อไหร่ไปทำอะไรที่ไหนยังไง
แล้วจะมีการแท็กไง เธอดูเนี่ยอย่างนี้ ลักษณะคำพูดแบบนี้มีการแท็กชงแท็กชื่ออะไรแบบนี้
มันไม่เหมือนคุณครูกับนักเรียนทั่วไปเธอตั้งข้อสังเกตแบบนั้นนะ
เอางี้ละกันเพื่อความกระจ่างชัดและข้อมูลอีกฝั่งหนึ่ง
เราก็ต้องไปถามตัวฝั่งผู้ชายด้วย ที่เราบอกว่าชื่อครูเคนามสมมุตินะครับ ค่ะ
เขาเล่าแบบนี้นะว่านี่คุณนักข่าวคุณฟังผมบ้าง
เขาบอกแบบนี้ว่าข้อมูลทั้งหมดที่อดีตภรรยาผมพูดมาเนี่ย
ตัวเขาเองขอปฏิเสธทั้งหมด และตัวเขายืนยันว่าสาเหตุการหย่าร้างน่ะ
เป็นเพราะปัญหาส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ปีชงปีชง
แล้วเขายังบอกอีกนะว่าที่หย่ากันเนี่ยเอาจริง
ฝ่ายหญิงต่างหากที่เป็นคนขอหย่ากับเขาก่อน
มันคนละเรื่องเลยนะใช่ไหมแล้วเขายืนยันว่าหลังหย่าแล้วเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์นะจะไปคบกับใครมันก็เป็นเรื่องของเขา
แต่เขายืนยันว่าคนที่เขาคุยด้วยไม่ใช่เด็กมหก

เขาบอกว่าเป็นคนอื่นไม่ใช่ว่าจะไปคบกับเด็กม
อย่างที่อดีตภรรยากล่าวอ้าง
คือเขาเป็นครูเขาบอกอย่างนี้กับนักข่าวนะ
ว่าตัวเขาเป็นครูเขาก็ต้องพูดคุยกับเด็กตามปกติ
แต่เขายืนยันว่าไม่ได้พูดคุยกันในเชิงชู้สาว
ส่วนที่ครูเหมียวอดีตภรรยาอ้างว่าลูกเป็นคนบอกว่าตัวเขาไปมีคนอื่น
เรื่องนี้เขาก็บอกว่าที่เด็กพูดแบบนั้นเพราะอดีตเมียบังคับให้พูด
ดูสิมันซับซ้อนจริง ไปหมดแล้ว ใช่ไหม
ไปลองฟังเสียงของทางอดีตสามีพูดบ้างครับ
การหย่าร้างเนี่ยจริงๆถ้าได้สอบถามจากเขาจริงๆนะเขาเป็นคนที่ขอหย่าร้างเองนะครับ
อ่าครับนี่คือประเด็นนี้ครับเขารู้ได้ไงว่าเรามีสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ซึ่งถ้าผมคุยกับใครผมต้องมีชู้สาวหมดเลย
ครับ ใช่ไหมครับอันนี้ผมขอปฏิเสธตรงนี้นะครับ
ทั้งนี้นะครับครูเคนามสมมุติคนนี้เนี่ยยังบอกอีกว่า
หลังจากนี้ขอให้ต่างคนต่างอยู่นะเรื่องที่ผ่านมาไม่เอาเรื่องไม่เอาความ
เอาจริงครูเคไม่เอาความผมเข้าใจแต่อีกฝั่งนึงไง
เขายังดูเอาความเอาเรื่องอยู่อะ จะเอาไงดีล่ะ
นี่ไงเป็นปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใช่ไหม
เหมือนจะจบแต่ไม่จบอืมแล้วความจริงคืออะไรตอนนี้ นั่นแหละนั่นน่ะสิ
ยังงงอยู่ โอ้ผมว่ายังไงก็ต้องพูดคุยกันให้ดีนะเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือ
ในเมื่อมีลูกด้วยกันแล้วมันต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบนะ
ไม่งั้นมันจะมีผลต่อใจลูกมากเลยนะครับคนที่น่าเห็นใจก็ลูกนี่แหละนะคะ
พวกเราคนนอกก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจและบอกให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีสติจริง
ค่ะอ่าทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำนะคะไปดูความคลั่งของผู้หญิงคนหนึ่ง
ยังไม่แน่ใจว่าอาการของเธอนี่เป็นอะไรนะคะแต่สิ่งที่แสดงออกมาก็คือวิ่งไล่จับผู้ชายต่างๆเนี่ยนะคะ
และลักษณะเหมือนบอกขอความรักขอความรักอ้าวนึกไม่ออกดูคลิปค่ะ
กลับบ้าน ฮะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะเห็นชื่อเลยเหรอบอก หรือเปล่าวะ ไปลูกไปไปค่ะขึ้นรถ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งเขาผู้ใหญ่หอบแล้วนะวิ่งจนหอบแล้วนะ
หรือเปล่าวะ ไป ขึ้นรถ หรือเปล่าวะ เฮ้ยมึงไม่เจ็บจริงนี่ก็ห่วง ไป มาละอำเภอนารอง

โอ้โหแล้วเห็นบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านเหรอ

โอ้เด็กแถวนั้นวัยรุ่นแม้แต่

ตอนแรกเนี่ยกู้ภัยเขาได้รับแจ้ง
บอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้มที่อ่างเก็บน้ำ
น้องทะลอกในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

อุบัติเหตุแหละต้องรีบเข้าไปช่วย

ไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะสวมเสื้อดำกางเกงยีนคนนี้นะ
อายุน่าจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
เป็นคนที่ขี่จักรยานจักรยานยนต์ล้มนั่นแหละ
แต่พอไปถึงพูดไม่รู้เรื่องฮะ
เอาดูดิ วิ่งไล่อย่างนี้เลยเหรอ?

พยายามวิ่งไปหาผู้ชายทุกคนที่อยู่แถวนั้น
คำพูดของเธอลักษณะบอกอยากได้ความรักอยากได้ความรัก
จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านและกู้ภัยที่เป็นผู้ชาย
ที่เข้าไปช่วยนะก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกัน

ขณะเดียวกันวิ่งหนีไป
จังหวะไหนที่หยุดก็ต้องเกลี้ยกล่อม
พูดคุยกันเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไง
จนผู้หญิงคนนี้เอาขึ้นรถได้
เอาขึ้นรถได้แต่ก็ยังออกรถไม่ได้ไปไหนไม่ได้เพราะอะไรดูคลิปต่อค่ะ ขึ้นรถมาแล้วแต่ไม่
สามารถนำไปได้ เพราะว่าจะ ที่รัก ทำไมอะ ฉันผิดเหรอ ได้ยินไหม อยู่เฉยๆถ้าถ้า เอฟ ซี ผมอย่า อย่าทำร้ายผมไม่เอาอย่าทำร้ายผม ฉันไม่อยู่
อย่าทำร้ายผมไม่เอา อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผม กูที่แพ้

เรียกที่รักแล้วหยุมหัวเลย
แต่นี่นับถือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่จริงนะ

ผมมาช่วยคุณอย่าทำร้ายผม
ก็คือพยายามพูดพยายามทำความเข้าใจกับเขาอะค่ะ
แต่สรุปสุดท้ายพี่กู้ภัยคนนี้

ตำรวจเอาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถตำรวจ
และไปส่งที่โรงพยาบาลได้สำเร็จ

ทีมข่าวไปคุยกับนางสมบัติชวนกระโทก
อายุหกสิบห้าปีเป็นสมาชิกอบตในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
และเป็นคนเจอผู้หญิงคนนี้คนแรก
เธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่ไปเจอเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งก้มหน้าอยู่ริมสระน้ำ
ก็เลยให้เด็กผู้ชายแถวนั้นนะคะตะโกนไปถามเป็นอะไร

พอเธอได้ยินเสียงผู้ชายเท่านั้นแหละ

ส่วนตัวนะหมายถึงคุณสมบัติที่ไปเจอนะ
ส่วนตัวเธอบอกอาจจะเกิดปัญหาอะไรก่อนหน้านี้
เออ ใช่ขาดความอบอุ่นหรือว่ามีปัญหา

จนทำให้เกิดการขาดสติแบบนี้นะคะ

หญิงสาวคนนี้ซึ่งเป็นคนในอำเภอนางรองนี่แหละ
ได้ติดต่อรับไปดูแลรับกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ
ดีแล้วนะแล้วก็ฝากดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเนาะ
ให้ความรักความอบอุ่นให้ความเข้าใจนะคะ
แหมพอปัญหาเรื่องของจิตใจเนี่ย
ถ้าถูกกระทบกระเทือนมันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบ หัวเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตกอกตกใจกันเหมือนกัน
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถชมวิวอยู่ดี
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายเปลือยไกลล่อนจ้อนเดินอยู่ริมทาง
แล้วเกิดอะไรขึ้นจากนั้นไปดูค่ะ

เฮ้ยไปถีบรถเขาอีกไอ้บ้า
ถีบรถมอเตอร์ไซค์เขาลงข้างทางไปเลยค่ะ
แล้วนี่ที่เราต้องมีอิโมจิอิโมจิ

ดูไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชายคนนี้

นี่แหละค่ะซึ่งคุณตรีเทพเกียรติปกรณ์อายุสามสิบหกปีเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเขาขับรถมาแล้วเขาเจอแบบนี้
เขาก็เลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปจากกล้องหน้ารถนี่แหละเอาไว้นะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
คุณตรีเทพก็เลยค่อยขับรถตามไปแล้วก็บีบแตรส่งสัญญาณให้กับชาวบ้าน
หรือคนที่ขับรถสัญจรไปมาให้ระวังเนี่ย
เพราะอยู่ดีเขาอยากจะเดินข้ามเขาก็ข้ามไปนึกออกไหม

ขับมาแล้วเจออย่างนี้อุ๊เกือบเกิดอุบัติเหตุนะ
ทางคุณตรีเทพก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจสภบ้านไผ่ให้มาตรวจสอบนะคะ
สักพักคุณตำรวจมาถึงค่ะมาพร้อมกับโล่ไม้งามอุปกรณ์สยบคนคลั่ง
มาแล้ว แล้วมันตั้งฐานตั้งทัพที่แบบ

หนุ่มคนนี้ หนุ่มคนนี้บอกไม่เอาไม่นอน

แต่เขาก็นอนราบลงไปกับพื้นเลยนะ ร้อนเข่า

นั่นแหละนะคะสุดท้ายจับตัวได้คุณตรีเทพก็เอาผ้ามาคลุมตัวนะคะ
แล้วก็ให้ตำรวจนำตัวส่งไปโรงพักนะ
จากการพูดคุยก็แน่นอนแล้วค่ะดูทรงว่ามีเป็นอาการผิดปกติทางจิตนะคะ
พูดแค่ว่ามาจากขอนแก่นเดี๋ยวยังไงตำรวจจะตรวจสอบประวัติ
แล้วก็ประสานหาญาติมารับตัวต่อไป
ต้องฝากญาติญาติอีกแล้วอะ ใช่ค่ะดูแลนะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างมีช่างภาพหนุ่มคนหนึ่งแกเดินทางไปทั่วโลกแหละ
แล้วก็ถ่ายรูปสวยงามเอาไว้แต่ไปอยู่ที่หนึ่งแถวอาเมซอน
โอ้โหไปเจอกับลิงตัวนี้ทำให้เจ้าลิงตัวนี้มันดังไปทั่วโลกเลยนะครับ
โอ้ย วาย อูยังไงล่ะ เขาว่ากันว่ามันเป็นลิงที่แหม จะมั่มซะจริงนะน้องเอ๋ย อุ้ย น้อง
ไม่เคยเห็นใครจะมาเท่าหรอกโอ้โหเซ็กซี่จังเลยจ้ะแม่ลี
ก็ไม่เคยเห็นลิงแบบนี้จริงนะ ลิงตัวเมียเหรอคะ
เขาบอกว่าเจ้าลิงตัวนี้มันอยู่แถวอเมซอนป่าอเมซอนนั่นแหละไม่ใช่ร้านกาแฟอะไรทั่วไปนะ

ช่างภาพหนุ่มชาวสเปนที่ชื่อฟรานโก้นะครับแกไปพบในป่าอามาซอนครับ
ในแถวตอนกลางแล้วก็ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทางฝั่งนั้นน่ะเนาะ
ตอนที่เจอแกก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วเห็นแล้วเนี่ยเขาไม่อยากเก็บไว้คนเดียว

เพราะเขาก็ไม่เคยเจอลิงลักษณะแบบนี้มาก่อนโอ้โหอะไรมันจะจำม่ำซะจริงนะน้องเอ๋ย
เอาจริงเราก็ไม่เคยเห็นลิงลิงแบบที่เหมือนเป็นแม่ลิงเนาะ
ยังคิดอยู่เลยมันเป็นภาพตัดต่อปะเนี่ย เป็นไปได้ไหม

แต่ก็ไม่เคยเห็นที่แบบที่แบบสวดทรงองค์เอวมันจะเป็นอย่างนี้

หรือว่าเจ้าลิงตัวนี้มันไปมันไปหาหมอแล้วมันไปเสริมอะไรมา

ลักษณะเขาเป็นแบบนี้เอาคุยกันสั้นในไลน์

เขาเขียนอยู่มั้งเนี่ยอะไรนะอมาซอนคาปูคาชิน

ลิงอเมซอนคาปูชินเหรอเออคาปูชินป่ะ
คาปูชินป่ะไม่ใช่คาชินนะเออนี่มันเขียนขอไข่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งไง

ดี๋ยวต้องเสิร์ชใหม่แล้วเออ

ไม่งั้นได้กาแฟ ได้กาแฟแน่นอนนะคะ

คนที่ไปคอนเสิร์ตเยอะมาก

เพลงเพลงเพลงเดี่ยวของลิซ่า
เออลาลิสาน่ะเออเนี่ยค่ะ

มันลืมไปนิดนึงเขาเรียกอะไรนะ

บงเออบงบงเอาไว้เคาะมันจะมีไฟ
แล้วก็แบบสีแว๊บชมพูมาแบบนี้

การแต่งกายแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่แค่แสดงออกถึงความรักเท่านั้น

ที่เธอได้เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่า

เตรียมโปสตการ์ดนะคะเป็นโฟโต้การ์ดสามร้อยใบ
นำมาแจกให้บลิ้งด้วย

ไปทั่วโลกแล้วคนอยากดูขนาดไหน

ถูก มันก็ผมก็เข้าใจได้นะ
เหตุผลที่ว่าต้องบนบานสารกล่าวกันเลย

นี่แหละพอได้ดังที่เธอขอไปก็เลย
นำภาพมาแจกให้กับแฟนนะคะ

และดีใจที่เห็นแต่ละคนเติบโตประสบความสำเร็จนะคะ

ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ดีใจ

ดิฉันว่าคนไทยก็คงภูมิใจด้วยนะคะ

ลิซ่าอยู่อันดับต้นนะ

ค่ะเป็นศิลปินเดี่ยวก็ประสบความสำเร็จ

ถ้าจะเต้นขนาดนี้อ้าวดูค่ะ

ใช่ค่ะเป๊ะทุกท่าเลยนะคะ
บัตรเท่าไหร่ลูกหนูเต้นคูณสองไปเลย เออ

นานเขาจะมาเมืองไทยทิ้ง
แล้วทำไมน้องหนูคนนี้เขามาอยู่โซนนี้
เฮ้ยก็ถูกแล้วตรงนี้คือโซนเด็กคุณชิสา
โซนเด็กเขาแยกโซนไปเฉพาะเลย
ใช่ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้รับการชื่นชมนะ
เพราะมีการแยกโซนไงโซนผู้ใหญ่ก็จะมีโซนหนึ่ง
ถือว่าเป็นหนึ่งแหละได้แรงบันดาลใจโดยตรงเด็กที่เข้ามาดู
เขาอยากเป็นพี่ลิซ่าอยากเป็นพี่ลิซ่า
และสองก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของเด็กนะครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาตัวเล็กถ้าไปยืนรวมกับผู้ใหญ่จะหายใจไม่ออก

ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะน้องไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
แต่ก็ถือว่าผู้ปกครองใจดีจริงเลย
เห็นน้องเนี่ยชอบเต้นก็เลยพาน้องไปดูสักหน่อยนะคะ

ใครอยากไปดูเต็มอยากดูอีกสักหมื่นล้านรอบนะคะ
เข้าไปดูได้เลยนะคะในติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณแอนแอนนี่ค่ะ

เดี๋ยวมีไลฟ์คู่กัดสะบัดข่าวนะ

ครับคุณผู้ชมไปหาอะไรกินอร่อยกันบ้างดีกว่า
เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกับหอยแครงลวก

สบัดรอบกรุง

นี่แหละครับร้านหอยแคลงลวกเจ๊พา

เขตคลองศาลกรุงเทพ เคยไปไหม เคยไปคลองศาล
ค่ะแต่ว่ายังไม่เคยไปร้านนี้นะคุณ คุณชิสามีโอกาสลองไปคุณสุภัสราคุณชอบทานไหมหอยแครง ใช่ไหม ชอบชอบ ชอบ
เห็นอย่างนี้จะไปเหลืออะไรต้องมีโอกาสแล้วก็ต้องไปทานสักครั้งเขาบอกว่าหอยแครงที่นี่นะมีความสดมากและตัวใหญ่กำลังดี

เอาสุกแบบไหน แบบมีเลือดติดแบบกลางสุกน้อยหรือสุกมาก แล้วแต่ อ่า อ่า
มันมีผลต่อเนื้อสัมผัสถูกไหม
ใช่ใช่กึ๊บมีผลต่อความกึ๊บ
เดี๋ยวผมชอบมากเลยคนที่เข้าใจจะพูดอย่างนี้กึ๊บ
เนื้อมันจะเด้งหนุบหน่อยสู้ฟันนิดนึง
เขาบอกว่าเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัด

เออมันต้องเป็นแบบว่าใส่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ

วที่อาจจะแบบทุบกึ่งจะป่น

ใช่ไหม ใช่เขาเอามาบดตำแล้วใส่ลงไป

โอ้โหอยากไปลองทานเพราะผมไม่เคยทานน้ำจิ้มแบบนี้

เฟิร์นหินเฟิร์นหิวเราก็หิว ใช่ค่ะ
หิวก็ต้องไปจัดกันให้อิ่มน้ำสำราญกันไปเลยนะคะ
ไปดูเรื่องสนุกกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าพอแต่งงานแล้วเนี่ย
มันไม่เห็นจะเหมือนวันแต่งวันแรกเลย
ที่บอกว่าไม่เหมือนมันก็คงจะมีบางอย่างที่แบบว่าเปลี่ยนไป

งั้นไปดูกันหน่อยว่าวันแรกกับหลังแต่งชีวิตเป็นอย่างไรกันบ้าง
ติดตามในช่วง สะกิด ยิ้ม สะกิด ยิ้มสะกิดยิ้ม
ว้าว
ชัดเจนในวันแรกวันแต่งงาน
นี่ ฝ่ายเจ้าสาวกราบไหว้ฝ่ายชายอย่างเรียบร้อย นี่

ฝ่ายชาย เธอเธอจ๋า
พอดีว่าจะออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนนิดหน่อย

เมียให้เท่าไหร่ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ฉันคิดว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่สีแดงและไม่ใช่สีม่วงและไม่ใช่สีเทา

ก็ยังดีอะดีกว่าไม่ได้เลย

วันนั้นกับวันนี้น่ะมันต่างกันลิบลับเลยจริง
แต่ผมเชื่อว่าเขาอยู่ด้วยการแบบว่า
มีความสุขที่ว่าต่างคนต่างช่วยกันแบ่งปัน

ของเจ้าบ่าวที่ต้องจำไว้จนตายเออ
เพราะอาจจะได้ทำแบบนั้นอยู่วันเดียว เอาฝึกไว้ฝึกไว้
ไม่ต้องทำท่างึกงักเหมือนเขาด้วยนะแบบ
ทำให้สวยเลยไหว้ก็ไหว้ให้สวยเลย
ขอบคุณครับทำให้สวยทำให้ตั้งใจ
แล้วจะอยู่อย่างมีความสุขแน่นอน ส่วนบ้านนี้ก็มีความสุข
เพราะว่าเขาเลี้ยงแมวไว้ธาตุแมวน่าจะเข้าใจนะคะ
ว่าน้องแมวเนี่ยคือสุดที่รักเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าน้องแมวอยากจะนอนที่ไหนก็เชิญนอนตามสบายเลยค่ะ
โอ้โห มาตรงนี้เลยค่ะ
ทรีเอบอกเออไม่มีที่อยู่โดนแมวเบียด

ไม่น่าใช่ดูแล้วน่าจะเป็นแบบเจ้าแม่แมวมากกว่าแล้ว
นอนอย่างสบายใจไม่เกรงใจเจ้าที่เลยนะคะ

ฝากท่านสั่งสอนลูกหนูด้วยนะเจ้าค่ะ

น่าเห็นใจไม่รู้จะเห็นใจเจ้าของแมว

แต่ก็ตามไปดูไปให้กำลังใจเจ้าของติ๊กต๊อกนี้ได้นะคะ

แต่แมวเขาน่ารักเนอะ ขึ้นเล็กขึ้นไปสามเนี่ยครบเลยนะหกลกซิ่ว หกลกซิ่วไง อ่าคุณ หกลก ใช่ใช่สามครบเลย
ผู้ชมค่ะแหมไม่ได้ออกไปข้างนอกนานแล้วคันไม้คันมือเอาล่าสุดไปมาแล้วค่ะได้ไปสมใจ
แล้ว และทีเนี้ยไปทำหลายอย่างเลย
มีทำน้ำพริกมีทำชา
ไปล่องเรือเห็นไหมเห็นไหมตำ หลายอย่างโอ้โฮ

จะไปที่ไหนเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะปรบมือรัวต้อนรับเรื่องนี้เลยค่ะ

อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะว่าสนุกสนานแค่ไหนนะคะ
ล่าสุดนี่ดิฉันไปที่ชุมชนบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่เขาเป็นลักษณะชุมชนโบราณ
เขามีกิจกรรมอะไรทำร้ายอย่างมากที่ฉันไปลองล่ะ

เยอะจริงแต่ว่าวันนี้แบ่งซอยมาให้ดูก่อน

แต่ดิฉันทำอะไรบ้างที่นี่

เฮ้ย หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
พี่ดาวไปไหน โอ๊ยหัวจะปวด ห้า

สี่ สาม สอง คิว
คิวอะไรของคุณเนี่ยใส่ชุดอะไร

ที่สถานที่ที่เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
วิถีชีวิตท้องถิ่นเขาต้องแต่งแบบนี้

ที่ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางประมาท
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อุ๊ย เสียงอะไร

น่าจะเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม

เดี๋ยวดาวขอไปฟังใกล้ก่อนนะคะ
มีขนมท่องพับขนม
สัมปนีน้ำพริกเผา
สูตรนี้สูตรโบราณ
ชา เอชา ชาชาชาชา

เอ้า อีบ้าเหรอเห็นว่า

นอละน้อยเอาพายเอาเทียบเทียบ เอ้ย

ฟังแล้วมันเป็นจังหวะที่สนุกสนานแบบนี้
ดาวอยากรู้ว่าที่ชุมชนแห่งนี้
มีของดีอะไรจะโชว์ดาวอีกบ้างคะ

สวยนะคะ สวยเหมือนที่หนูเห็นอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะ

ไปกันเลยค่ะ

สวัสดีค่ะคุณแม่
เป็นคนตำน้ำพริกไปนานะจ๊ะ
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้า
ไปหน้าเราไปไหวตามหัว

ธุระค่ะ อย่างแรกเลยคุณแม่ขอถามที่ไปก่อนค่ะ

มะขาเบียร์ใช่น้ำปลามะขาเบียร์ใช่น้ำปลา
นี่คือเกลือตามด้วยกะปิจ้ะ

ดูเองแล้วกันค่ะว่าบ้านสั่นไหม
ดาวผู้หญิงที่ดีน่ะ
ตำน้ำพริกทั้งทีก็ต้องตำทีให้ทุ่งสะเทือน
ต่อไปใส่พริกโอ้โห ไม่ไม่ไม่เอาเบาๆ หนูชอบเผ็ดมาก

อร่อยพ่นไฟ อุ้ย
ขอบคุณคุณแม่โสภามากเลยนะคะ

กินข้าวไม่กินหวานก็ดูกระไรอยู่นะจ๊ะ
เรามีขนมมาให้นะคะ

ทอง อ่า อ่า พับ ขนมพับ เอ๊

วายย่อค่ะ

ฝากไว้กับมารัตด้วยนะคะค่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำค่ะลูก

กะทิ เกลืองาดำค่ะ ค่ะ แป๊บหนึ่งหนูเห็นอะไรเนี่ยมันมีสีสีเขียวสีเหลือง
มันมีสามรถลูก รถยนต์ รถเครื่อง รถอีแท็ก รถอะไรบ้างคะ
ทำไมจริงๆนะ เอาเรื่อง จริงฟักทอง ใบ เตย ดั้งเดิม เอาเข้า เอาเข้าเรื่องจริงแล้วทีเนี้ยฟักทอง ใบ เตย ป้า
ใช่ มอมอมอไหม้หรือเปล่าไหม้หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ลูกไม่ไม่จ้ะพลิกก่อน

เป็นไรจะอ้วกน้ำน้ำน้ำเร็วเร็วตายบอกแล้วอย่าพับแบบนี้
ตายแล้วตายตายตายตายตายติดคอตาย เข้าได้ค่ะสปอนค่ะ เต็มที่ เต็มอิ่ม
ขอบคุณความรู้ในการทำทองพับละถิ่นจากมรัฐด้วยนะคะ

เดี๋ยววันนี้จะมีห้องหนึ่งที่ว่าน้องดาวจะต้องได้ใช้

ถึงห้องแล้วค่ะที่น้องดาวจะต้องได้ใช้
เชิญเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องเดินรับรองเจ้าสาวจ้า

สงสัยจะไม่ได้เป็นแล้วจ้ะเจ้าสาวอะ
พี่อ้วนว่าไปเมื่อกี้เจ้าบ่าวผลัก

คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ เต็มอิ่มกันไหมคะ กับเทป
เอาประตูมีเหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ
ว้าวประตูก็มี
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมเต็มอิ่มกันไหม
หลังจากที่ดาวพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย
ที่ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เทปหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า
คนที่ชุมชนแห่งนี้เขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง
วันนี้ลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีค่ะ

อย่า อย่านี่คือ
ฮาทุกเม็ดฮาทุกมุก
งานละเอียด งานละเอียด เออ
โอ้โหแล้วพี่ไปทำอะไรหลายอย่างมากจริง

มีอีกอย่างสองอย่างแหละที่ทำมันเยอะจนจำไม่ได้นี่แหละ

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าแฟนคลับตัวจริง
มาดูคอนเสิร์ตเรียกได้ว่ามาแต่หัววัน
แต่ทำไมต้องมาแต่หัววันขนาดนั้น
อะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
เพลงทรงอย่างแบดเนี่ยนะคะตอนนี้ร้องได้ทุกบ้านทุกเมือง

วัยอนุบาลวัยฟันน้ำนมเนี่ยโหกรี๊ดกันคอแตก
ถูกนะคะจนตอนนี้เนี่ยคิวการแสดงของวงเปเปอร์เพลนเนี่ย

แต่ว่านักร้องนักแสดงเนี่ยก่อนที่เขาจะโชว์

งานนี้เข้าไปที่มุกดาหารค่ะแล้วก็มีศิลปินนะคะ
มีแฟนคลับของศิลปินตัวน้อยรอกรี๊ดอยู่หน้าเวทีแบบนี้ค่ะ
ว้า
เป็นช่วงแบบว่าได้เจอกับศิลปินแบบ ระยะประชิด

จริงแล้วเนี่ยค่ะก็คือผับตะวันแดงที่

แต่ว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าไม่ได้

แม่แม่ขอพาหนูไปดูพี่เขาหน่อย
หนูลิ้นหนูเป็นอะไรลูก เออสุภัสราลิ้น

คุณแม่ก็เลยพามามาถ่ายรูปมาตามกรี๊ดอยู่ข้างแบบนี้
เห็นไหมนี่เป็นมิติใหม่ของวงการเพลงร็อกจริง
ที่ตอนนี้มีแฟนคลับที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้

เพราะแต่ละที่เชื่อว่าคงอยากจะให้ไปร้องถูกไหม
แต่ก็ต้องเอาล่ะนี่แหละต้องชื่นชมจริงนะ
กับเพลงที่มันกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว
แต่เจ้าของเพลงเองยังงงเลยว่ามายังมายังไง
เขารู้สึกดีใจมากนะเจ้าของเพลงเขาอะใช่
เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะไปเล่นเพลงนี้
ตามโรงเรียนต่างเอาให้มันครบเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมไปแล้วนะคะ

จากปรากฏการณ์ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเนี่ยนะคะ
ทำให้เพลงนี้หรือว่าประโยคนี้มันติดหู

น้องคนนี้พอไปตัดผมช่างถามว่าเอาทรงอะไรลูก

น้องตอบว่าว่าว่าอะไรไปดูค่ะ

ทรงอย่างแบดแซดอย่างบาย
อ่า
เด็กคนนี้เขาบอกว่าทรงอย่างแบดใช่ไหม

ตอนแรกฟังเหมือนฟังไม่รู้เรื่องนะ

น้องเขาร้องเพลงทรงอย่างแบด

คือมันมีอารมณ์แทรกเข้าไปด้วยเพลงนี้
มันไม่ใช่แค่เนื้อร้องมันต้องมีอารมณ์แทรกเข้าไปด้วย
มีความ ดุดัน

เกือบจะไม่เข้าใจ

เป็นว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยค่ะ

ใครที่อยากไปติดตามก็ดูต่อได้ที่คลิปนี้ในติ๊กต๊อก

เอาล่ะคุณผู้ชมจะให้ดูความน่ารักของหมาตัวนี้
มันไม่ทำไมตรงตรงที่ว่ามันไปงับสายยางอ่า
มันทำอะไรเพื่ออะไรรอดูกันค่ะ

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่อง
อนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ